ไปพยาวกับแพร่ อันนี้เป็นความกระทบเป็นผลกระทบด้านการเกษตรครับคือเขาปลูกสวนข้าวโพดกันเยอะ ค่ะ
ทีนี้จะมีชาวบ้านบางคนคุณผู้ชมห่วงสวนข้าวโพดไปหักฝักไว้ละ
เตรียมจะไปเก็บเกี่ยวไม่ทันครับคุณผู้ชม
ชาวบ้านบางคนเนี่ยโดนน้ำป่าล้อมรอบเลยครับอืม
ที่จังหวัดแพร่ก่อนฝนเริ่มตกตั้งแต่วันเสาร์แล้วคุณผู้ชมคืนวันที่ยี่สิบสิงหาต่อเนื่องมาเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดสิงหา
มันมาจากไหนในน้ำป่าพวกนี้มาจากขุนน้ำห้วยห้อมครับ
ไหลทะลักท่วมบ้านผู้คนในตำบลบ้านเวียง
ชาวบ้านก็เก็บของกันไม่ทันนะสิ

หลังคาเรือนนี่ไหลเข้าบ้านมาอย่างเร็วเลยครับ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปากห้วยอ้อย
ที่ตำบลบ้านเวียงเนี่ยบอกว่าน้ำป่าทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านช่วงตีสี่

จากนั้นครับระดับน้ำมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อย

ชื่อคุณชะลออายุหกสิบปี
ไปเฝ้าไร่ข้าวโพด

นี่ฮะคนนี้ลุงชะลอคนนี้

ลูกชายของลุงชะลอชื่อคุณจิรวัตร

ว่ายน้ำจะไปช่วยครับแต่ระหว่างทางเนี่ย

ซึ่งเป็นลูกชายลุงชะลอไม่ทันครับ
เพราะว่าน้ำก็เชี่ยวอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมฮะ

ซึ่งปกติเนี่ยชาวบ้านบอกคุณจิรวัตร

พอน้ำลดเจ้าหน้าที่ไปรับลุงชะลอคนเป็นพ่อได้
ก็พบว่ายังอยู่ที่กระท่อมปลอดภัยดีนะ
แล้วก็พากลับบ้านแล้วก็แจ้งข่าวว่า
ลูกชายพ่อเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดศูนย์หายไป

ไปตามหาลูกชายก็คือนายจิรวัตร
แต่ณจนถึงตอนนี้ยังไม่พบตัวครับ
หวังว่าคุณจิรวัตรจะปลอดภัยนะฮะ
นอกจากนี้ครับที่พื้นที่ตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่
มีดินไหลไปทับเส้นทางระหว่างบ้านต้นหนุน
ไปบ้านนาคูหาระยะทางยี่สิบเมตรครับ
ดินเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมสูงสองเมตรนะ
รถทุกชนิดขับผ่านไม่ได้อะสิ
แล้วมันจะมีบริเวณจุดก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมครับ
ระบายน้ำไม่ทันระดับน้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้น
จนถนนมันซุดชาวบ้านด้านล่างเขื่อนเนี่ย
ใจตุ้มต่อมเลยใจไม่ดีเลย
กลัวน้ำจะล้นคันดินที่กำลังก่อสร้างอ่าง
เดี๋ยวมันจะไหลทะลักท่วมบ้านเรือนครับ
ผู้รับเหมาก็เลยต้องเร่งระบายน้ำออกอย่างเต็มที่เลย
ส่วนชาวไร่ข้าวโพดที่บ้านใหม่ท่ากลองอำเภอเมืองพายาวเนี่ย
เขาทำยังไงเขาต้องจ้างคนงานไปหักทิ้งไว้ก่อนฮะ

ตั้งใจว่าเดี๋ยวเช้าวันอาทิตย์นี่แหละจะเอารถบรรทุกไปขนออกมาขาย
แต่เข้าไปไม่ทันคุณผู้ชมน้ำป่าหลากกลางดึกเลยนะ
ท่วมไร่แล้วก็พัดเอากระสอบข้าวโพดไหลไปตามกระแสน้ำ
เจ้าของไร่ข้าวโพดเนี่ยต้องไล่เก็บฝักที่ยังเหลืออยู่เนี่ย
เอาใส่กระสอบไว้ก่อนจะเอาไปขายต่อ
ปัญหาคือไม่รู้ไปขายเนี่ยพ่อค้าเขาจะรับซื้อหรือเปล่า
เพราะข้าวโพดมันชื้นแล้วไงฮะ มันจมน้ำไว้สักพักแล้วข้าม คืนมาแล้ว อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ครับพื้นที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา
อีกหลายตำบลเลยนะคุณผู้ชมก็โดนน้ำป่าไหลหลากแบบนี้เลยครับ
ไปท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็พื้นที่การเกษตร
ก็มีไร่ข้าวโพดยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวหรอก

ขณะที่โรงพยาบาลปงก็มีน้ำเอ่อท่วม
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นต้องอพยพผู้ป่วยนะครับ
ด้านผู้นำท้องถิ่นก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
ป้องกันน้ำป่าจะหลากมาซ้ำเติมอีกรอบหนึ่งครับ